ส่วนการแข่งขันกีฬานันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเอ็ด
แข่งขันกันที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ดอกจานเกมเมื่อวานเปิดฉากขึ้นเป็นวันแรก
คุณชัชวานกระมวลมัยตรีจิตเขาเก็บสีสันมาให้ดู

การแข่งขันกีฬาและนันทนาการผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยครั้งที่ สิบเอ็ด

เป็นกิจกรรมนันทนาการที่นิยมในกลุ่มผู้สูงวัย

โดยมีคณะกรรมการ ห้า ท่านเป็นผู้ตัดสิน

ก่อนคัดเลือกในแต่ละรุ่นกว่า ห้าสิบ คน
เหลือเพียงห้าคนสุดท้ายไปแข่งรอบตัดสิน
ฟังลูกคอของแต่ละคนถือว่าสูสี
ขณะที่กองเชียร์บางคนถึงกับบันทึกวีดีโอติดขอบเวที
ส่วนนักร้องจากกาญจนบุรีรายนี้
มีแฟนคลับขนป้ายไฟมาแบบจัดเต็ม
หลังโต๊ะกรรมการเหมือนจะกดดันให้เทคะแนนให้เยอะๆ
ซึ่งรอบตัดสินผู้ชนะจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
ส่วนพิธีเปิดการแข่งขันที่สนามมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
ก็ยังมีการร้องเพลงโดยศิลปินลูกหลานชาวอุดรธานี
เริ่มจากน้องแน็ตสิริพงศ์ศรีสุขา
เหมือนพี่ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ไม่ผิดเพี้ยน
จากนั้นนักกีฬาราว สี่พัน คนจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
ก็เดินขบวนเข้าสู่สนาม ซึ่งบางจังหวัด
ให้สาวใหญ่มาเป็นผู้ถือป้ายแทนสาวน้อยหน้ามนต์

หน่วยก้านเหมือนเคยทำหน้าที่นี้ตอนสมัยสาวๆเลยนะเนี่ย

หลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาตีกลองกิ่ง
เครื่องดนตรีของจังหวัดอุดรธานีเพื่อเปิดงาน
ก็ถึงคิวที่ดรปัญญาหาลำยวง
ผู้ตรวจราชการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
จะส่งต่อครบเพลิงเพื่อนำไปจุดไฟในกระถางรูปหายบ้านเชียง
หัตกรรมขึ้นชื่อของจังหวัดผ่านการพ่นไฟของพญานาคอย่างอลังการ
ไม่แพ้การแข่งขันกีฬาระดับชาติรายการอื่นๆ
ปิดท้ายด้วยโชว์พิเศษจากไม้พิรมพร
นักร้องลูกทุ่งชาวอุดรธานี ซึ่งก็มีแฟนๆ มากมายมาขอเซลฟี่
แทบไม่เป็นอันร้องเพลงเลยทีเดียว
แต่ไมค์ก็ยังร้องจนจบทั้งสองเพลงได้สำเร็จ
ส่วนดอกจันเกมจะแข่งขันกันจนถึงวันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้
ชัชวานกมลมัยตรีจิต ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดอุดรธานี